คือเขาพูดอย่างเดียวเลยว่าเครียดครับเครียดเครียดผมเครียด
แล้วเขาก็ถือปืนจ่อหัวตัวเองเดินไปเดินมาในโรงพยาบาล
หลังจากนั้นเขาก็ออกมาที่ถนนใหญ่
จะให้รถทับเขาคืออยากฆ่าตัวตายนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูช่วงเวลาที่คนเข้าไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้หน่อยครับ
ได้ไหมพื้นเดี๋ยว
โอเคเอาได้อันนี้

เขาบ่นอย่างเดียวเลยครับเครียดครับเครียด
เครียดชีวิตเนี่ยนะฮะซึ่งตำรวจสายตรวจส

ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนนี้
เขาถือปืนวนไปเวียนมาอยู่ในโรงพยาบาลนะฮะ
ตำรวจก็มาพร้อมกับหน่วยกู้ภัยเทศบาลตำบลอ่าวลึกใต้นะครับ
แล้วก็สามารถเข้ามาควบคุมตัวนายสันติศรีบุญเรือง

เป็นอดีตอาสาสมัครประจำอำเภออ่าวลึกด้วยนะครับ
หลังจากที่ผู้ชายคนนี้ใช้ปืนสั้นจอที่ศีรษะของตัวเอง
ปากก็พูดพร่ำว่าจะยิงตัวตายจะยิงตัวตาย
เดินวนไปเวียนมาภายในโรงพยาบาลอ่าวลึก
ทำให้ชาวบ้านที่ไปโรงพยาบาลรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
โอ้โหกลัวนะฮะแล้วก็พากันหาที่หลบกันให้วุ่นเลยนะครับ
ยังไม่พอฮะนายสันติยังเดินไปบนถนนหน้าโรงพยาบาลอ่าวลึก
แล้วก็มุดใต้ท้องรถ นะครับ
พยายามเนี่ยคุณดูสิจะมุดหรือว่าจะแบบให้รถชนเขาให้ได้เลย
รถเนี่ยทับเขาให้ได้เลยแต่รถที่ผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วก็เลยแบบ
บางคันก็ต้องหยุดบางคันก็วิ่งช้าบางคันก็ต้องวิ่งเลี่ยง

ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาพร้อมกับหน่วยกู้ชีพ
ก็ได้ปฏิบัติการแล้วครับในการตะคุบตัวของนายสันติออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็รีบนำตัวส่งไปที่สภ.อ่าวลึกสงบสติอารมณ์นะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกสัญญาทองสวัสดิ์ภูมิกับการสพอ่าวลึกบอกว่า
หลังจากที่ควบคุมตัวนายสันติมาที่โรงพัก
พบว่านายสันติมีอาการเครียดอย่างหนัก
แล้วก็เป็นโรคด้วยนะก็คือโรคพิษสุราเรื้อรังนะครับติดเหล้านะฮะ
ซึ่งขณะนี้ควบคุมตัวไว้ในห้องขังแล้วก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาเหมือนกัน
คือพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

ซึ่งวันนี้ทางพนักงานสอบสวนจะนำส่งฝากขังต่อไป
และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีญาติมายื่นประกันตัวนะครับ
ขณะที่นายดานัยสุขสกุลประหลัดอำเภออ่าวลึกฝ่ายความมั่นคง
ก็เปิดเผยนะครับว่านายสันติ เขาปลดประจำการ
จากการเป็นอาสาสมัครประจำอำเภออ่าวลึกมานานกว่าห้าปีแล้ว

จนมีอาการพิสุราเรื้อรัง

จะเกิดอาการหลอนแล้วก็มักจะทำร้ายตัวเอง
ซึ่งจริงตัวเขาอยากจะรักษาอาการนะ

แล้วก็ทางประหลัดก็อยากส่งตัวของนายสันติไปรักษา
ทีนี้ก็ต้องดูเรื่องของขั้นตอนตามกฎหมายก่อน
ว่าจะมีการควบคุมตัวเพราะว่ามีความผิด
หรือว่าจะต้องส่งตัวไปรักษานะฮะ
นอกจากนี้ทางกู้ชีพเทศบาลตำบลอ่าวลึกใต้
เปิดเผยบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุนั้น
ตอนที่นายสันติใช้ปืนจ่อหัวตัวเอง

คือนายสันติเองได้เหนียวไกลปืนแล้วด้วยนะคุณ

แต่เนื่องจากปืนมันเก่า
หรืออาจจะกระสุนด้านกระสุนมันเลยไม่ลั่นนะฮะ
แต่ผู้ก่อเหตุก็ใช้ปืนจ่อเข้าไปในปากอีก

ผู้ก่อเหตุจึงตัดสินใจเดินออกไปที่ถนน
จะให้รถทับให้เขาตาย
แต่โชคดีที่ทางตำรวจและกู้ภัยเนี่ย
เข้ามาทันเวลาทันเหตุการณ์พอดีนะฮะบอกให้รถเนี่ย

แล้วก็เข้าไปตะคุบตัวนายสันติได้นะฮะ

การส่งตัวในการบำบัดด้วยนะฮะ